มาต่อกันที่เรื่องของโคกระบือ
โคกระบือนี่เขาก็เลี้ยงกันในหลายพื้นที่

เขาก็อยากมีการพัฒนารวมทั้งดูแลสุขภาพของบรรดาโคกระบือทั้งหลายนะคะ
เจ้าหน้าที่ระดมค่ะสำหรับสำนักปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ไปฝังชิปกระบือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวในพื้นที่ค่ะ ครับ
เกษตรกรอาชีพเลี้ยงกระบือในพื้นที่บ้านวังต่อยาง
อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ที่ทางสำนักปศุสัตว์อำเภอหนองฉางจัดขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ
ที่ต้องการพัฒนาคุณภาพสายพันธุ์กระบือ

พร้อมส่งเสริมการเลี้ยงในเชิงพาณิชย์โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
ในการช่วยเก็บข้อมูลต่างโดยเฉพาะวิธีการเลี้ยงลูกกระบือ
จนเจริญเติบโตเต็มวัยเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
เข้าไปในตัวกระบือของกรมปศุสัตว์ดำเนินการมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ตามกรอบระยะเวลา แปด ปี มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า สองหมื่น ราย
แล้วก็มีเป้าหมายจะสร้างแม่กระบือสายพันธุ์ดี หนึ่งแสนตัว
และดูแลเลี้ยงดูลูกกระบืออีกกว่า สองแสน ตัว
ด้วยการสนับสนุนเงินทุนสำหรับการเลี้ยงดูสุขภาพสัตว์
ส่งเสริมพืชอาหารสัตว์การคัดเลือกปรับปรุงพันธุ์ให้มีสายพันธุ์ที่ดี
รวมทั้งโรคระบาดต่างไม่อยากจะให้มีเลยนะคะ
สามารถติดตามระบุตัวตนของกระบือ
ในกรณีที่มีใครทำกระบือหายหรือว่าถูกขโมยได้อย่างแม่นยำอีกด้วยค่ะ